ดูข่าวนี้หน่อยค่ะข่าวนี้นี่ก็เกี่ยวกับน้ำเหมือนกันค่ะ
คือเด็กนักเรียนหญิงสามคนเนี่ยไปเล่นน้ำกันทีนี้ตอนที่ไปเล่นน้ำเพราะอากาศร้อนใช่ไหม
ปรากฏว่าน้องจมแล้วหนองน้ำตรงนั้นนะคุณผู้ชม
มันลึกตั้งหกเมตร ตอนที่น้องจมเจ้าหน้าที่ลงงมค้นหาร่างครับ
เจออยู่ตรงก้นบ่อเลยค่ะดูนาทีนี้หน่อยค่ะ
โอ้โห ไปกันสาม กลับมาได้แค่หนึ่งค่ะครับ

ถูกหนองน้ำนี้กลืนร่างไปแล้วก็เมื่อสักครู่นี้คือเขางมเจอ

ตอนที่นำร่างทั้งสองร่างขึ้นมาผู้ปกครองของเด็กทั้งสองคนนะคุณ
กรีดร้องค่ะ ร้องห่มร้องไห้เสียใจอย่างหนักนะฮะ
ทำใจไม่ได้ค่ะนี่ตอนที่ประดาน้ำมูลนิธิกุศลอุบลรัชธานี
นำร่างของน้องทั้งสองขึ้นมาจากหนองน้ำสาธารณะ
อยู่ตรงหลังวัดสะบัวที่อำเภอเขมราชจังหวัดอุบลเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการค้นหางมหาอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าค่ะ
เจอร่างของน้องออนนาศอายุสิบสามปี
ส่วนอีกคนนึงคือน้องนิตยาอายุสิบสามปี
แล้วร่างของน้องทั้งสองจมอยู่ตรงก้นสระลึกตั้งหกเมตร

เจ้าหน้าที่นำร่างขึ้นมาพร้อมกัน
ผู้ปกครองญาติเพื่อนที่มาดูเนี่ยร้องห่มร้องไห้แบบทำใจไม่ได้นะคะ
แล้วน้องคนหนึ่งที่รอดชีวิตอายุแค่แปดปีค่ะ
น้องเด็กหญิงนวลจันทร์เล่าให้ฟังว่าตัวหนูกับรุ่นพี่

ตอนนั้นเดินอยู่ริมตลิ่งค่ะปรากฏว่าลื่น
พี่ทั้งสองคนพลัดตกน้ำขึ้นมาไม่ได้ค่ะ
สระตรงนี้คุณผู้ชมมันเป็นหนองน้ำสาธารณะก็จริง
แต่คุณผู้ชมดูสภาพมันเป็นสระขุดใหม่
มีดินเหนียวดินโครนอยู่ตรงตลิ่ง
ดังนั้นพอเจอน้ำด้วยคุณเหยียบแล้วลื่นเหยียบแล้วจม

ใช่ และทั้งสองคนเนี่ยพยายามว่ายน้ำว่ายน้ำเข้ามา
แต่ว่าไม่ไหวอะค่ะหมดแรง
จมหายไปต่อหน้าต่อตาของน้องนวลจันทร์เนี่ยนะคะ
นวลจันทร์ก็พยายามตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ

ชาวบ้านแถวนั้นเข้ามาปลูกพืชมาเลี้ยงสัตว์อยู่ไงคะ
แต่ไม่มีใครกล้าลงไปช่วยเลย

ก็สระนี้มันลึกตั้งหกเมตร
ทีนี้สิ่งที่ทำได้ก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ

ก็ตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุแล้วก็ให้กู้ภัย
เอาร่างของเด็กหญิงทั้งสองส่งโรงพยาบาลเขมราช

แล้วก็ต้องหาสาเหตุการเสียชีวิตด้วย
ก่อนจะมอบร่างให้กับญาติ
นำไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปด้วยค่ะ ครับ